คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูเหตุดุเดือดอยู่ที่ย่านพระรามสี่กรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
บีบแตรเป็นเหตุนะคะหลังจากที่มีหนุ่มสองคนเขาเป็นคู่กรณีกัน
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจอกันในปั๊มน้ำมันกะว่าจะไปเติมน้ำมันนั่นแหละค่ะ
แต่จู่ปรากฏว่าโดนขับเบียดแล้วก็โดนบีบแตร่ใส่
ซึ่งฝั่งคนที่โดนบีบแตร่ใส่ก็พยายามถามเลยว่าเอาบีบแตรทำไม
ถามเท่านั้นแหละค่ะเป็นเรื่องเลยนะคะ
ชักมีดออกมากะว่าจะฟันกะว่าจะทำร้าย
ก่อนที่จะมีการแยกย้ายกันไปและไม่ได้จบแค่นั้นนะคะคุณผู้ชม
สุดท้ายมันนำมาซึ่งการพกปืนมาถึงขั้นจะทำร้ายกันเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซอยภูมิจิตนะคะถนนพระรามสี่กรุงเทพมหานครนะคะ
ตำรวจในพื้นที่ได้รับแจ้งเหตุรุดไปตรวจสอบก่อน
ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเกิดเหตุจุดที่สอง
ที่ต่อเนื่องจากในปั๊มน้ำมันเดี๋ยวจะไล่เลียงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ
โดยเจ้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนวิวาดกันแล้วก็มีผู้บาดเจ็บสองคนในซอยจุดตรงนี้แหละ
ก่อนจะมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
ทีนี้ในที่เกิดเหตุผู้สื่อข่าวเนี่ยได้เจอกันกับตัวหนึ่งในคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ซึ่งเขาเป็นคู่กรณีกับคนก่อ เหตุ เขาเป็นวิน มอเตอร์ไซค์ เนี่ยค่ะ คนนี้ก็ตอนเช้า ผมเข้าไปเติมน้ำมันที่ปั๊ม
วิน มอเตอร์ไซค์ คนนี้เนี่ยเป็นวิน มอเตอร์ไซค์ ในปากซอย บริเวณ ซอยภูมิจิตนั่นแหละค่ะ พอเสร็จแล้วก็จอดเติมน้ำมันอยู่มีรถเบียด เข้ามา แล้วเขาก็ บีบแตรใ
เขาเป็นคู่กรณีกับคนก่อเหตุเขายอมรับว่าโดยส่วนตัวเขากับคนก่อเหตุเป็นเด็กในซอยบ้านเดียวกัน
ไม่เคยมีปัญหามาก่อน แต่ทีนี้ช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปเจอกันที่ในปั๊มน้ำมันนะคะ
ไปเจอกันในปั๊มน้ำมันทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามากะว่าจะเติมน้ำมันสักหน่อย
แต่คนก่อเหตุเนี่ยขับเข้ามาในปั๊มแล้วขับเบียดแถมบีบแตรใส่เขาอันนี้เขากล่าวอ้างแบบนั้น
เขาก็เลยถามกลับไปเลยว่าบีบแตรทำไม เท่านั้นแหละค่ะทำให้ผู้ก่อเหตุไม่พอใจ
แล้วก็พยายามที่จะชักมีดออกมาจากใต้เบาะรถเข้ามาเพื่อที่จะทำร้ายตัวเอง
ก่อนจะมีการยื้อยุดกันกลางปั๊มเลยนะคะแล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไป
ทีนี้แยกย้ายกันไปคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ามันไม่จบไม่ได้จบแค่นี้นะคะ
ฝั่งคู่กรณีฝั่งคนก่อเหตุนะคะเขาตามมาหาวินมอเตอร์ไซค์คนสักครู่เนี่ย
ถึงหน้าวินนะคะหน้าปากซอยเลยนะตามกลับมาพร้อมกับปืนในมือ
ทีนี้ก็เตรียมปืนมาหวังจะก่อเหตุอะไรอันนี้คือพกปืนมานะคุณผู้ชมนึกดูนะคะ
แต่แล้วจู่ก็มีการถกเถียงกันเกิดศึกแบบน้ำลายกันนะคะ
อยู่ที่บริเวณหน้าปากซอยตรงจุดวินมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
และแล้วกระสุนที่ตัวคนก่อเหตุพกปืนมา
กระสุนปืนของเขาพลาด
พลาดไปโดนคนที่แบบเดินผ่านไปผ่านมา
แล้วก็พาดไปโดนขาขวาของคนที่เดินผ่านมาพอดีนะคะ
สุดท้ายเนี่ยไอ้ตัวคนก่อเหตุที่พกปืนมาเนี่ย
ก็พยายามที่จะวิ่งหลบหนีไป
ก่อนที่ฝั่งคู่กรณีจะวิ่งไล่ตาม
เดี๋ยวลองฟังเสียงพี่วินหน่อยค่ะ
พอเสร็จแล้วเขาก็ขับมอไซค์ตามเข้ามา

แล้วมีพี่อีกคนนึงนะครับเขาเดินสวนมาเขาโดนยิงตรงขา
แล้วก็พอเห็นว่า ลูก แม็กซ์ลูกมันหมด
ก็เลยวิ่งไล่กวดเข้ามา
เขาวิ่งหนีขึ้นไปบนบ้านหลังหนึ่งครับ
เป็นบ้านตึกแถวอย่างนี้ครับขึ้นไปหลบข้างบน
แล้วก็ผมก็ออกไปดูคนเจ็บ นี่ค่ะ
คนนี้คือเป็นวินที่เป็นคู่ กรณีกับคนที่มี ปืนนะก็ตอนเช้าผมเข้า
เป็นคู่กรณีกับตัวคนที่กระหน่ำยิงนั่นแหละค่ะ
ส่วนตัวคนยิงเนี่ยเห็นบอกว่าพอโดนยิงเสร็จแล้วเนี่ย

คือพี่วินมอเตอร์ไซค์เมื่อสักครู่คู่กรณี
เขาบอกว่าเขาก็พยายามวิ่งไล่ตาม
แต่จะมีคนอื่นวิ่งไล่ตามด้วยไหม
มีวินหน้าปากซอยยกพวกวิ่งไล่ตามหรือเปล่า

พอวิ่งไล่ตามไปเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
สิ่งที่เห็นคือตัวมือปืนที่เปิดก่อนเนี่ย

เห็นบอกว่าไอ้ตัวมือขวาเนี่ยนิ้วก้อยแทบขาด
ส่วนตัวมือซ้ายเนี่ยนะคะคือมือขาดทั้งมือเลย
กู้ภัยต้องช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น

แต่ว่าอาการสาหัสสุดท้าย
หลังจากนี้ก็คงมีการตรวจสอบหาสาเหตุ
รวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการขั้นตอนต่อไปนะคะ